ขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ออกมาเตือนเจ้าของรถนะครับที่นำรถยนต์ส่วนตัวมาวิ่งร่วมกับ Uber ว่าจะมีโทษหนักเพราะว่ากฎหมายไทยยังไม่รองรับครับ
นายชันชายกีฬาแปลงขนส่งจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่า
นำรถไปรับจ้างในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
นายชาญชัยกล่าวต่อว่าตอนนี้ได้บอกทั้งแปดคน

สามารถนำไปใช้ได้กับรถยนต์สาธารณะเท่านั้น
เนื่องจากว่าเป็นรถที่รับจ้าง
ซึ่งจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
และการที่ประชาชนนำรถยนต์ส่วนบุคคล

เจ้าของรถเป็นผู้กระทำความผิดแต่เพียงผู้เดียว
ไม่ใช่เจ้าของรถซึ่งไม่ใช่ผู้ที่กระทำความผิด
และเจ้าของรถอาจถูกตรวจสอบจากกรมสรรพากร
ครับเนื่องจากว่ามีรายได้เพิ่มจากการขับรถ
ด้านการประกันภัยอาจจะไม่ได้รับการคุ้มครอง

เนื่องจากการทำประกันภัยเป็นรถยนต์ส่วนบุคคล
แต่ว่านำไปรับจ้างเป็นรถยนต์สาธารณะ
จากนี้จะส่งผลกระทบต่อผู้ใช้บริการด้วย
โดยเฉพาะหากเกิดกรณีที่คนขับรถเป็นมิจฉาชีพ
การติดตามผู้กระทำความผิดลงโทษเกิดความล่าช้า

เนื่องจากว่าคนขับรถนั้นไม่มีใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะ

ไม่มีการตรวจสอบประวัติเหมือนรถสาธารณะทั่วไปครับ